คนที่ทำงานอบต แล้วเอารถ พลังงานไฟฟ้าไปชาร์จ
คันที่สองคันแรกพังไปแล้วซื้อคันที่สองมาจำได้
เธอนี่ต้องกินแปะก๊วยแน่นอนเธอจำแม่นเหลือ เกิน ความจำ ดี
จริงมันนานแล้วนะ จนจะลืม มีความคืบหน้า ใช่สักพักหนึ่งละ
มีความคืบหน้าเริ่มต้นเรื่องก่อนถ้าคุณผู้ชมท่านไหนอาจจะเอ๊ะไม่เคยได้ไม่เคยได้ฟัง
นะคือเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเขาโพสต์รูปรถยนต์เนี่ยนะครับ
สีขาวใหม่เอี่ยมเนี่ยต่ออุปกรณ์ชาร์จพลังงานไฟฟ้านะครับ
ระบุว่า ประหลัดอีวี ประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลถอยรถอีวีมาเอี่ยม
ทะเบียนจังหวัดเชียงใหม่เสียบชาร์จไฟที่สำนักงานประจำทุกวัน สี่ถึงห้า เดือนมาแล้ว
เหตุเกิดที่อบตบ้านร้องอำเภองาวจังหวัดลำปางครับ
สี่โมงเย็นเมื่อวานครับนายเปรมจิตแจ่มใสดีนะครับ
ท่านผู้บริการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือว่าปปชลำปางเนี่ยลงพื้นที่ไปที่อบตบ้านร้องนะครับ
ท่านนายกอบตบ้านร้อง แล้วก็สิบตำรวจเอกสมหมายจันอินตาปลัดอ
ตแล้วก็เป็นเจ้าของรถไฟฟ้าคันนี้ด้วยเออเอานะเอานะ
สิบตำรวจเอกสมชายชี้แจงแบบนี้บอกว่าโอ้โห
นักข่าวฟังก่อนผมนี่ถือเป็นผู้เสียสละนะ
เนื่องจากรถราชการเนี่ยไม่เพียงพอในการลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้าน
ผมก็เลยนำรถไฟฟ้าส่วนตัวมาใช้งาน
ผมไม่ได้มาเสียบโดยภารการ
ผมทำหนังสือถึงนายกอบตเพื่อขอใช้ไฟฟ้าในที่ทำการ
ในการเติมพลังงานไฟฟ้าให้กับรถยนต์ของผมที่เอามา เนี่ยทำงาน
ราชการเนี่ยรถส่วนตัวมาทำงานราชการเนี่ยตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ซึ่งท่านนายกอบตท่านก็อนุญาตนักข่าว
แต่หลังจากเดือนกันยายนสองพันหกสิบหกนะครับ
เขาเนี่ยไม่ได้เอารถมาใช้งานอีกแล้วเอาทำไมพี่รถโดนชน
โดนชนท้ายคุณผู้ชมเสียหาย
ส่วนในภาพนี่เขาจะเอาภาพไปดูนี่มันบุบเห็นไหม
นี่คือปัจจุบันนะครับส่วนภาพในโซเชียลมีเดียน่าจะถ่ายนานแล้ว
เพราะตอนนั้นเห็นไหมว่านายไมเอียมเนี่ยขวามันเก่าแล้วระบุบแล้วด้วย
นี่ทะเบียนเดียวกันนะครับท่านผู้อำนวยการปปชลำปางนะครับก็ประสานอำเภองาว
ให้ตั้งกรรมการสอบข้อได้จริงทั้งนายกอบตประหลัดอบต.
ว่าใช้ทรัพย์สินของทางราชการก็คือไฟหลวงโดยมิชอบหรือไม่
ซึ่งคาดว่าจะรู้ผลภายในสิบห้าวันนะครับ
หากพบความผิดก็จะดำเนินคดีต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมก็ดูเป็นตัวอย่างนะครับสถานที่ราชการนะฮะ